แต่สิ่งที่เราต้องตั้งใจมากก็คือขับรถตามกฎวินัยจราจร
ถ้าเจอไฟแดงก็ต้องหยุดถ้าไม่หยุดอุบัติเหตุก็มาเยือนค่ะ
เห็นชัดเลยนะคะว่าเก๋งสีขาวคันนี้ฝ่าไฟแดงมาจากฝั่งซ้ายด้วยความเร็ว
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในวงเขียวเข้ามาทางตรงที่เขาเป็นไฟเขียวปกติเนี่ย
โดนชนไปเต็มเต็มแล้วคุณคะรถกับคนเนี่ยคนละทิศคนละทางแต่เคราะห์ดีมาก
เห็นจากกล้องวงจรปิดคือคนทั้งสองเนี่ยเขาลุกขึ้นมาได้
เหตุนี้เกิดบริเวณแยกไฟแดงตลาดใหม่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงที่คนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วก็ยังสามารถลุกขึ้นมาได้เนี่ยคุณภาพอีกมุมหนึ่ง
มันเหมือนชนตรงช่วงล้อหน้าไปแล้วก็ทำให้รถปัดคนก็ล้มลงไปคุณ
แต่ดิฉันว่าใจก็คงหายใจแบบหายแวบเลยแบบนี้
สำรวจร่างกายเอางงแล้วก็ร่างกายมีแผลถลอกปอกเปิกนิดหน่อย
ก็ดูคลิปนี้แล้วต้องบอกว่าขอเตือนนะคะสี่แยกไฟแดง
รู้อยู่แล้วว่าไฟแดงก็ต้องหยุดไฟเหลืองเนี่ยก็ต้องชะลอ
เพื่อความปลอดภัยถ้าเราเคารพกฎจราจรจะปลอดภัยทั้งตัวเราและเพื่อนร่วมทาง
อย่างแน่นอนนะคะอุบัติเหตุทั้งหลายทั้งปวงเอามาให้ดูกัน ครับ
เตือนใจเป็นอุทาหรณ์ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็เป็นเพราะว่าด้วย รัก และห่วงใย ใจตลอดข่าว ค่ะ ด้วยรักและ ห่วงใยจาก ใจตลอด ข่าวนะ จ๊ะ